เลยลูก โอ้ โอ้ลูก โอ้

กลัวว่า

ย้ายกลับบ้านโดยที่ไม่ได้เอาแมวไปเอาหมาไป
ก็เลยปล่อยทิ้งไว้เลยก็คิดว่าเป็นแมวจรจัดหรือเปล่า
ขณะปล่อยๆเนี่ยผมก็แกะเชือกออก

ซึ่งเมื่อวานออกข่าวมาว่าตายเสียชีวิตแล้ว
ถ้าผมอยากให้มันตายจริงผมไม่แกะเชือกออกแน่

เลยนะ รอยตีนหมาอยู่เยอะ ห่างจากจุดที่

เองอะ เมื่อเช้าเราก็เดินมาดูนะคะ เรามาที่นี่สสองรอบ เรามองไม่เจออะ
แต่เรามาตอนเย็นเรามาเจอน้องตายอยู่ตรงนี้อะ เฮ้ย
โอ้ยตัวยังไม่แข็งเลยอะโอ้ย โอ้ย

พี่แมวเลี้ยงอะพี่ให้อาหารตลอด

คือเราแบบดูแลเขาตลอด

เมื่อเช้าบิมมายังไม่เจอเลย
ได้รับแจ้งจาก ทางศูนย์มูลที่พุทธสวรรค์บางปะอินว่า อ่า
มีแมวเข้าไปก่อกวนในบ้านหลังหนึ่งซึ่ง ซึ่งแมวตัวเนี้ย
ไม่รู้เป็นของใครหลังจากสอบถามบ้านที่เขาเดือดร้อน
แมวตัวนี้หลุดเข้าไปเราถามเขาว่า มีเจ้าของไหมอะไรไหม
เขาบอกว่าเขาลงใน ในไลน์กลุ่มหมู่บ้านแล้วว่ามันไม่มีเจ้าของ
ลงตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบสามนาทีจนกระทั่งถึงเวลาบ่ายสองโมง
ก็ยังหาเจ้าของไม่ได้ ก็เลยวางสายแล้วก็บอกเขาว่า
ให้ผมให้เขารอผมสิบนาทีผมจะไปดูให้
พอไปถึงปุ๊บ ผมก็สอบถามกับเจ้าของบ้านแล้วว่า อ่า
อาการเป็นยังไงบ้างอะไรมั่งเขาบอกว่าเปิดประตูบ้านไม่ได้
มันจะกระโดดกัดเขา ผมก็ดูแล้วว่าเอออาการมันมีอาการดุร้ายจริง
ขนาดผมไปจับปุ๊บมันยังจะกระโดดกัดเรา เราก็เลย คุยกับเจ้าของบ้าน
ถ้าผมจับแล้วเนี่ยผมจะไปไว้ไหนเขาบอกว่าไปปล่อยที่อื่นก็ได้
ไม่ให้มันมากัดเด็กอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยทำการจับ
แต่ก่อนที่ระวังจับเนี่ยผมเห็นแล้วมันมีรอยเปียกน้ำ
ผมก็ถามเขาว่าเปียกน้ำได้ไงเขาบอกว่าเอาน้ำฉีดมันเพื่อที่ให้มันไป
แต่มันก็ไม่ไป ก็เลยดูไม่ออกว่าเป็นแมวจรหรือแมวอะไร
ผมเลยจับลงมาข้างล่างโดยใช้บ่วงมีบ่วงคอยจับ
จับลงมาข้างล่างปุ๊บ แล้วก็พอดีมีเพื่อนรุ่นน้องผ่านมา
ก็เลยเพิ่งน้อยคนหนึ่งคอยช่วยกันเพราะว่ามันจับคนเดียวไม่ได้
มันมีท่าทีดุร้าย ก็เลยให้เพื่อนรุ่นน้องเนี่ย
ช่วยเอาถุงปุ๋ยมารอเราก็เลยจับเข้าถุงปุ๋ย
พอถุงปุ๋ยได้เนี่ย ผมก็เลยเอาไปปล่อย
ไปปล่อยใน พื้นที่ที่ห่างจากชุมชน เพราะว่าผมปล่อยใกล้กับชุมชนไม่ได้
กลัวว่าแมวตัวนี้ จะไปกัดคนในชุมชนนั้น
แล้วคนชุมชนนั้นจะมาต่อว่ากับอาสาว่าทำไมต้องมาปล่อย
ทำให้มันเกิดเรื่องราวอีกเพราะว่าแมวมีอาการดุร้ายขนาดนี้
ไปปล่อยได้ไงเงี้ยผมก็กลัวจะเป็นเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
จึงไปปล่อยให้ห่างจากชุมชนประมาณสักเจ็ดสิบเมตร ซึ่งไม่ได้เป็นในป่าอย่างที่
เขาเข้าใจกันในสื่อออกมาว่าเป็นปล่อยในป่าไปอะไรไม่ใช่
ก็คือไปปล่อย ห่างจากตรงนั้น ประมาณเจ็ดสิบเมตรทางเข้ามันอาจจะดูรกหน่อย
แต่ภายพื้นที่ข้างในมันเป็นที่โล่ง เป็นพื้นที่โล่ง
แบบเพิ่งจะถมและจะมีหญ้าเพิ่งจะขึ้นมามันก็อาจจะไม่สูงมาก
เสร็จแล้ว ผมก็ดูแล้วว่าเออเส้นทางนะมันออกหลังหมู่บ้านได้
พอออกหลังหมู่บ้านได้ปุ๊บผมก็เลยไปปล่อยตรงนั้น
แล้วก็จนกระทั่งมันมีข่าวออกมาว่า ผมไปปล่อยตรงนั้นตรงนี้ปล่อยในตรงในป่า
ซึ่งมันไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่ออกข่าว เพราะว่ามีข่าวมีสื่อช่องหนึ่งเนี่ยระบุมาว่า
ผมไปจับแมวเขาแล้วไปปล่อยในป่า ซึ่งผมไม่ได้ไปจับแมวของบ้านของที่คนเขาเลี้ยงแมว
แต่ไปจับในบ้านของผู้ที่เดือดร้อน ผู้ที่เดือดร้อนคือบ้านที่แมวไปอยู่ และไปจะไปทำร้ายเขา
จึงไปจับและไปปล่อยตรงจุดที่ถูกไปปล่อย
ขณะปล่อยๆเนี่ยผมก็แกะเชือกออกผมไม่ได้อยากให้มันตายซึ่งเมื่อวานออกข่าวมาว่าตายเสียชีวิตแล้ว
ถ้าผมอยากให้มันตายจริงผมไม่แกะเชือกออกแน่ แต่ผมเปิดเชือกออก เปิดปากถุงและวางไว้
จนกระทั่งเห็นว่าเออมันโผล่หัวออกมาแล้วผมถึงขึ้นรถและขับออกรถไปทำงานต่อ
คือบิมดูกล้องตั้งตั้งแต่บิมอยู่ในรถแล้วค่ะ ออกมาจากที่พักอะบิมดูกล้องแล้วว่าเจ้าเจ้าสัวไม่อยู่อยู่แต่เจ้านาง
นี่ก็เลยให้พี่ข้างบ้านฝั่งตรงตรงเนี้ยค่ะ ฝั่งนี้นะ ให้พี่ข้างบ้านเขามาดูหน้าบ้านให้ ปรากฏว่าหน้าต่างมันเปิดออก ครับผม
เราก็เลยสันนิษฐานแล้วว่าเฮ้ยแมวเราต้องไม่อยู่แน่เลยแล้วก็คิดว่าอยู่แค่
มาเจอตอนหกโมงเย็นตอนที่บีมไลฟ์ ค่ะที่หน้าเฟซบุ๊กบีมค่ะ ไลฟ์สดเลย
ตอนนั้นเราเจอน้องก็คือ สภาพก็คือน้องก็ตายแล้วแต่ว่าน้องยังไม่น่าจะตายไม่นาน
เพราะว่าเขาตัวเขายังนิ่มอยู่ ค่ะ ครับผม แล้วแล้วตอนนี้พี่กับน้องอะน้องน้องตอนนี้น้องอยู่ที่
อยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์กรุงศรีรอชันสูตรศพอยู่ ค่ะ ส่งชันสูตรศพ
อยากรู้สาเหตุการตายว่าน้องตายเพราะอะไรค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่ได้แจ้งความแล้ว แจ้งแล้วค่ะหนึ่งคดีก็คือทำให้เสียทรัพย์
ตำรวจก็รับแจ้งความไว้หนึ่งคดีคือคุณอย่าหาว่ามันเป็นแค่แมวตัวเดียวนะ
คือเขาโพสต์หน้าเฟซว่าก็แค่แมวตัวเดียวทำไมต้องทำให้เดือดร้อนอะไรประมาณเนี้ย
คือแมวตัวเดียวมันก็คือชีวิตหนึ่งชีวิตนะคะเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งมีชีวิต
เราเลี้ยงเขาเหมือนเขาเป็นสมาชิกในครอบครัว เราไม่ได้เลี้ยงเขาแค่เป็นแค่สัตว์ตัวเดียว ค่ะ เราเลี้ยงเขาเป็นลูก
ก็เลยอยากให้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ต่อไปนี้ขอให้เขาเป็นเคสตัวอย่างเลยว่า แมวหรือสัตว์ทุกสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีค่าของเขา ขอเห็นค่าเขาหน่อย